คือพุ่งเข้าไปชนรถที่จอดอยู่อะค่ะ

แล้วก็หนีไปไม่รับผิดชอบค่ะ
อันนี้คือหลักฐานที่จับภาพได้

กระบะมีร่าสีเขียวอ่อนคันหนึ่ง
สีเขียวเข้มคันหนึ่งจอดอยู่กับที่

คันสีเขียวอ่อนเนี่ยเสียหายหนักที่สุด
แล้วก็ชนไปต่อที่คันสีเขียวเข้มที่อยู่ข้างหน้า

ก็ถูกชนท้ายยุบเสียหายเหมือนกันนะคะ

มีกันชนด้านหน้าฝั่งซ้าย
แล้วก็ไฟตัดหมอกของรถคันที่ชน
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุก็เหลือไว้แค่นี้นะคะ
คุณบุ๋มซึ่งเป็นเจ้าของรถมิร่าทั้งสองคัน

เขาบอกว่าตอนนั้นประมาณตีสี่ค่ะ
หลับอยู่แล้วได้ยินเสียงรถชนกัน
โอ้โหออกมาดูเจอทั้งสองคันเลยแหม
มุมมันได้ไปทั้งสองคันเลยนะคะ

ที่จอดอยู่หน้าคลินิกอีกหนึ่งคัน

ตามเจ้าของรถมิซูบิชิคันที่ชนมารับผิดชอบด้วย

ยังตามหาไม่พบทิ้งไว้แค่นี้ค่ะ

ใครที่เห็นรถคันนี้หรือรู้จักเจ้าของรถนะคะ

วอนให้เจ้าของรถติดต่อกลับด้วย

เพราะว่าเขาบอกว่าเขาต้องการแค่

เนี่ยค่ะโอ้โหแม่รถก็จอดอยู่ดี